คือกลายเป็นว่าตอนนี้กรมเจ้าท่าประกาศแล้วนะคะ
ประกาศงดเดินเรือบางช่วงของแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความปลอดภัย
ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะทางด้านของนายรัชตะภกาฟุ้งค่ะ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สอง
ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนพระรามหก
มีการระบายในอัตราที่สูงนะคะส่งผลทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
กระแสน้ำทั้งในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ป่าศักมันไหลเชี่ยวแรงค่ะ
หลายจุดเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อการเดินเรือ
เรือลากจูงเรือลำเรียงสินค้ามีความเสี่ยงอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคลื่นไปกระทบกับบ้านเรือนประชาชน
และแนวป้องกันน้ำท่วมริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ป่าสัก
ก็มีการออกคำสั่งค่ะให้งดเดินเรือลากจูง
เรือลำเรียงสินค้าในแม่น้ำป่าศักดิ์ขาขึ้นและล่อง
ตั้งแต่สามแยกหน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ไปถึงอำเภอนครหลวงและในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่สามแยกหน้าวัดพนัญเชิงนะคะไปจนถึงตรงบริเวณจังหวัดอ่างทอง
ขณะที่ทางด้านของเขื่อนเจ้าพระยาค่ะมีการปรับอัตราการระบายน้ำ
ใกล้แตะระดับที่ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน รวมทั้งเป็นการชะลอน้ำเหนือ
ไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อนบรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ท้ายเขื่อน
ซึ่งก็ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น มีการปรับระดับการแจ้งเตือนจากธงเหลืองนะคะ
ในสถานการณ์เฝ้าระวังเป็นธงแดงก็ถือว่าเป็นสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต
ที่ต้องระวังมากๆค่ะ สถานการณ์น้ำท่วม